ส่วนทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมครั้งแรกที่จีน
นายนิพนธ์เบี้ยวทุ่งน้อยผู้ช่วยโค้ชของทัพชาบาแก้ว
กล่าวว่าได้หารืออย่างต่อเนื่องกับหนึ่งฤทัยศาสตทองเวียน
ว่าโคลมเบียนะครับคู่แข่งนัดแรกเป็นทีมที่มีแท็กติก
เล่นบอลกับพื้นได้ดีและมีความสามารถเฉพาะตัวสูง
ซึ่งนักเตะจะได้ประสบการณ์อย่างแน่นอน
ส่วนโค้ชก็จะรู้ว่าใครควรพัฒนาในจุดไหนเพิ่มเติม
ก่อนสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียที่จอแดนในช่วงเดือนเมษายนครับ